ไปคุณชนะปกติเนี่ยคุณชอบปีน
แต่ว่าชาวบ้านที่นี่เขาชอบเก็บดอกงิ้วค่ะ
น้องใบตองอีกแล้ว คุณพูดว่าอะไร คุณชอบ อะไร ปกติเนี่ยคุณชอบปีน
ต้นอะไร ต้นงิ้ว คุณปีนต้นงิ้ว
เขาไปเก็บดอกงิ้วนี่คือดอกงิ้วป่าเนี่ยเขาเก็บกันมา

อันนี้คิดทางนี้ได้เพราะว่าชาวบ้านเขาใช้เวลาในวันว่างเนี่ย
ไปเก็บดอกงิ้วป่าออกมาขายสร้างรายได้เสริม
ดอกงิ้วเนี่ยเป็นของกินพื้นเมืองที่หนึ่งปีเนี่ยจะมีหนึ่งหนนะคะ
แล้วดอกงิ้วป่าเนี่ยมันจะออกดอกพร้อมเพลียงกันในช่วงเดือนนี้
กุมภาพันธ์ไปจนถึงมีนาคม อ่า สองเดือน
คุณคำเอ้ยนะคะอายุหกสิบห้าปีนะคะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เขาบอกว่าปีนี้ดอกงิ้วหายากมากขึ้น
คือทางภาคเหนือเนี่ยเขายังนิยมนำไม้งิ้วไปแปรรูปทำปราสาทศพกันอยู่นะ ซึ่งปีนี้ดอกงิ้ว
กแห้งแล้วเนี่ยก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงบ้านเลยราคาดีด้วยนะคะเพราะว่าขายกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทนี่ดอกงิ้วแบบนี้ ที่ใส่ในอะไร น้ำ เงี้ยวเอ อ ใช่แล้วค่ะเนี่ยกิโลกรัมละสี่ร้อยเลยนะคุณ เออนี่ เนี่ยราคา ดีจริงๆนะคะแหล่งรับซื้อดอกงิ้ไอ้ อ่าน้ำ เงี้ยวน้ำเงี้ยวขนมจีน น้ำเงี้ยว อุ้ย ราคา เออ ราคาดีราคาดีนั่นน่ะโอ้ดีดี ดีดี วตากแห้งรายใหญ่จะอยู่ที่กาดทุ่งเกวียนอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง

สำหรับดอกงิ้วที่ตากแห้งเขาก็จะนำไปปรุงน้ำเงี้ยวใช่ไหมขนมจีนน้ำเงี้ยวอะ
หรือว่าถ้าหากว่าทำน้ำเงี้ยวแล้วขาดดอกงิ้วถือว่ามันไม่ครบ
คุณนึกออกไหมถ้ากินน้ำเงี้ยวแล้วมันไม่มีดอกงิ้วลงไปจะไม่ครบ

ใช่มันทำให้น้ำยิ่งข้นขึ้นรสชาติ
แต่แต่ผมบอกให้ว่ามันมีความแบบว่ามีสรรพคุณในทางสมุนพงสมุนไพร
ยาด้วยคือ อันนี้ไม่รู้
อย่าโยนเร็วดินึกไม่ทัน จั่วจั่วมาเหมือนมีความรู้ กำลังนึกถึง สรรพคุณมันอยู่ แล้วก็รีบถามแล้วก็นึก คือก็ตั้งใจฟังอะคือเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันมีสรรพคุณ กินได้มันมีประโยชน์ แต่ ว่าดิฉันนึกว่าคุณรู้ว่ามันคือสรรพคุณอะไรแต่ว่า นอกจากไอ้ น้ำเงี้ยวเนี่ย แล้วก็ จะรีบ ถามมัน นึกไม่ทัน เออเออสมัคร TikTok ดีกว่า
แคแกงอะไรอย่างนี้เขาก็เอาไปใส่เหมือนกันเนาะ นี่สรรพคุณดอกงิ้วนะ เป็นยาแก้พิษไข้ได้ดี ดูฟัง
เออส่วนดอกนี่แหละเป็นยาแก้คิดพิษไข้
ส่วนรากมันก็มีประโยชน์อีกมากมาย
คุณน่าไปติดบนต้นนะ ไม่น่าติดตรงปาก เออ ก็จะบอกอยู่แล้วอย่าเล่น